ชวนคุณสองคนแล้วก็คุณผู้ชมไปวัดกันหน่อย
ปกติไปวัดคุณเคยเห็นไหม
รองเท้าแต่อาจจะต้องถูกตัดส้นนิดนึง
ไปเข้าห้องน้ำขันก็จะต้องรั่วนิดนึง
เพื่อป้องกันการถูกขโมยไง
แต่มาคราวนี้ค่ะเขาประกาศตามหาขัน

ขันจ๋าอยู่ไหน

เมื่อวานใครเอาขันน้ำในห้องน้ำวัดโสธรไปเล่นน้ำสงกรานเอามาคืนวัดหน่อย
พี่ดาวเฮ้ยอยากเล่นน้ำเฮ้ยไม่มีขันไปเอาในซ่วมก็ได้

นี่ค่ะกลายเป็นกระแสฮือฮาจะบอกว่าขำขันไหมก็ขำไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะ
คนปวดท้องหนักเอาจะเอามือวักน้ำหรือยังไง
นี่แหละค่ะที่จังหวัดฉะเชิงเซาค่ะผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าสังคมภูเพชรโพสต์ข้อความประกาศตามหา
ขันห้องน้ำวัดค่ะภายในวัดโสธรวรารามวัดหลวงพ่อโสธรเนี่ยนะ
เจ้าตัวก็คาดว่าน่าจะมีคนขโมยขันไปเล่นน้ำสงกรานกันหรือเปล่า
สอบถามคนโพสต์คุณสังคมเนี่ยอายุสามสิบปีคุณพี่เขาเปิดร้านเช่าพระเครื่องอยู่บริเวณวัดนี่แหละ
เล่าให้ฟังสิบสี่เมษายนอุ้ยปวดท้องจะพูดปาดพูดปาดเดินมาเข้าห้องน้ำ
แม่ค้าเบรกก่อนเลยทักเฮ้ยก่อนเข้าไปดูดีนะขันน้ำมันหายไปหลายใบแล้วค่ะ
แล้วพอเปิดประตูห้องน้ำเอาล่ะเรื่องจริงขันหายจริงค่ะคุณผู้ชม
เชื่อว่าสาเหตุที่ขันห้องน้ำวัดโสธรถูกขโมยไปเนื่องจากว่าอะไร
ขันน้ำทางวัดมันมีลักษณะแบบว่าน่าใช้เพราะมันมีหูจับ
จับได้แบบตักจ้วงน้ำอย่างนี้สะดวกเลยล่ะนะคะสะดวกสบายต่อการตักสาดน้ำสงกรานต์กันเลย
สมแป้งกันสนุกเลยนะคราวนี้ล่ะเอายังไงดีผู้โพสต์ก็เลยอยากให้คนที่เอาขันน้ำวัดไปเล่นสงกรานต์นี่นะ
หรือขโมยไปทำภารกิจอื่นเนี่ยเอากลับมาคืนวัดซะ
อันนี้ของวัดญาติโยมที่เขามาใช้บริการเนี่ยมันจะเดือดร้อนนะคะ
ป่านนี้เอาไปเล่นน้ำสงกรานถึง ไหนแล้วอะ คุณนึกภาพสิถ้าคุณปวดหนักๆเดินเข้ามาบิด
บิดเออทำภารกิจเสร็จหันมาอืมคันหาย จะให้ตอบไหมล่
คันหาย คุณจะใช้ยังไงคุณจะทำความสะอาดตัวเองยังไงไม่กล้าพูดเหมือนกันว่า
เอาอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้เลยเอาขันเมื่อคืนเขาเหอะ
เออจะเล่นน้ำก่อนเนอะ ค่ะ